ทีนี้มาดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะคะมองได้เป็นสองมุม
ชาวบ้านมุมหนึ่งก็มองเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์มุมหนึ่งก็เป็นเรื่องของศัยศาสตร์นะคะ
เมนเผาศพที่วัดคลองสวนสมุทรปราการอยู่ก็เกิดเพลิงลุกไหม้ขึ้นมานะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องรีบไปเลยค่ะเอารถดับเพลิงไปฉีดสกัดเพลิงแบบนี้ค่ะ
คุณรู้ไหมใช้เวลาเนี่ยปกติเนี่ยคือถ้าเกิดว่าไฟไหม้เนี่ยครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
แต่เนี่ยชั่วโมงกว่าค่ะ จึงจะสามารถที่จะ สกัดเพลิงเอาไว้ได้อะ ทำไมอะปุ้ย
เพราะว่ามันลุกไหม้อย่างรวดเร็วเลยพี่เบิร์ตคือมุมหนึ่งอย่างที่บอกไปค่ะ
เขามองเรื่องของความเฮียนของวิญญาณเพราะก่อนที่จะเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยนะ
เผาศพแรกไปแล้วนะเก็บกระดูกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ศพที่สองกำลังจะเผาระหว่างที่เผาศพที่สองนั่นแหละเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากอบตบ้านคลองสวนนะคะ
ก็ต้องช่วยกันระดมฉีดน้ำดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้
หลังคาเมนเผาศพของวัดคลองสวนอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
ไฟมันลุกไหม้บริเวณใกล้กับปล่องควัน
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาสกัดน้ำฉีดน้ำสกัดเพลิงนะคะสักประมาณหนึ่งชั่วโมง
แสงเพลิงใต้หลังคาเริ่มสงบลงค่ะ
แล้วก็ที่สุดแล้วสามารถที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะคะ
ทีนี้จากการสอบถามชาวบ้านที่อยู่ใกล้วัด
ชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่า เมื่อวานเนี้ยตอนเย็นมีการเผาศพหนึ่งศพที่เมนหลังนี้แหละหลังจากที่เผาศพแรกเสร็จ ก็เผาศพที่สองต่อเนื่องกันเลย หลังจากนั้นก็เกิดเหตุเพลิงไหม้ลุกขึ้นมาค่ะศพสุดท้ายยังเผาไม่หมดเลยนะคะครับ
ยังไม่ทันได้เก็บกระดูกคนตายออกมาจากเมนเลยค่ะ
คาดว่าอันนี้มองในมุมวิทยาศาสตร์ก่อนนะ
คาดว่าสาเหตุของเพลิงไหม้น่าจะมาจากความร้อนจากเตาเผาทำให้เมนเนี่ย
ประทุด้านในแล้วเกิดเปลวไฟลุกไหม้ขึ้นมา
เพราะจริงแล้วเมนเนี่ยเมนที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยนะคะ
เมนเนี่ยเป็นเมนหลังเก่าที่ย้ายมาจากที่เดิมซึ่ง
ขณะคนย้ายอาจจะมีการกระแทกจนเกิดรอยร้าว
แล้วพอจุดเตาเผาศพเนี่ยมันเกิดรอยร้าวแบบนี้นะคะ
มันก็เกิดสะเก็ดไฟแล้วอาจจะเล็ดลอดเข้าไปตามรอยร้าว
แล้วเพลิงก็ลุกไหม้ขึ้นมาได้นะคะ
ส่วนชาวบ้านบางคนที่มองในมุมศัยศาสตร์เรื่องของความเชื่อเรื่องของวิญญาณต่าง
ก็เอ๊ะมันเป็นความเฮียนของวิญญาณผู้ตายหรือเปล่า
เพราะเป็นการเผาสองศพติดต่อกันนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับเหตุเพลิงไหม้เมนครั้งนี้นะคะ
ภาพเพลิงไหม้เมนแบบนี้เราไม่ค่อยได้เห็นนะคะ
คือแต่ว่าเหตุผลอีกเหตุผลในทางในทางวิทยาศาสตร์ที่ผมสงสัยเองก็คือ
การเผาศพเนี่ยมันไม่ต้องพักเมนเหรอ
เผาต่อเนื่องกันผมผมได้เคยได้ยินมา
เพราะว่าไม่งั้นความร้อนมันสะสมมากนะ
ความร้อนมันเยอะเกินไปใช่ไหมคะ